ชายดังกล่าวทราบชื่อว่า นายฮากา เป็นชาวภูฏานได้หายออกจาก
ที่พักไป
แจ้งขอความช่วยเหลือนะครับให้ช่วยติดตามคนหายให้หน่อยนะครับ
เป็นคุณครูชาวภูฐานนะครับ สูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร
อายุประมาณ สี่สิบ ปีนะครับ อายุประมาณ สี่สิบ ปี
เป็นคุณครูชาวภูฏานนะครับหายตัวออกจากที่พักตั้งแต่
วันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมานะครับ จากบ้านพักแถวๆพหลโยธินนะครับ
ข้อมูลจากผู้แจ้งเบาะแสครั้งสุดท้ายนะครับมีคนพบเห็น
มีคนพบเห็นที่บริเวณหน้าโรงแรมรัตนโกสินทร์
แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงสนามหลวงนะครับ
แจ้งเพื่อนสมาชิกนักวิทยุสมัครเล่นทุกท่านนะครับ
หากท่านใดพบเห็นชายดังกล่าวในลักษณะที่แจ้งไปนะครับ